ไทยรัฐเจาะประเด็นประเด็นแรกนะคะ ไปเจาะกันก่อนเลยค่ะ
ที่ผ่านมามีเหตุน้องชายบุกไปบ้านพี่สาวที่จังหวัดตราด
หลังทะเลาะกันเรื่องมรดกที่ดินที่พ่อแบ่งให้ก็ตั้งใจว่าจะเดินทางไปเคลียร์ใจกับพี่สาว
แต่ว่าพอถึงบ้านพี่เนี่ยไปตะโกนเรียกโวยวาย
ทำให้มีปากเสียงกับพี่เขยอีกรอบนึงนะคะ
แล้วก็มีการนำปืนสั้นจากในรถจะยิงใส่
แต่ปรากฏว่าถูกพี่เขยเนี่ยสวนกลับด้วยปืนลูกซอง
จนเสียชีวิตคาที่เลยค่ะติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
นายวัฒนะอายุสี่สิบสองปีถูกพี่เขยคือนายอุทิศอิ่มอุไร
อายุหกสิบห้าปีใช้ปืนลูกซองยาวยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย

หลังนายวัฒนะจะเข้าไปปรับความเข้าใจกับพี่สาว

แต่กลับถูกพี่เขยยิงสวนจนเสียชีวิตคาที่
ตำรวจภูทรเมืองตราตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยรอบ
พบปืนสั้นตกอยู่ไม่ไกลจากร่างของผู้เสียชีวิต
และพบว่ามีการยิงไปแล้วหนึ่งนัด
ส่วนที่เอวยังพบปืนสั้นอีกหนึ่งกระบอก
มีผ้าพันเอาไว้อย่างดีตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนนายอุทิศผู้ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวพร้อมปืนที่ใช้ก่อเหตุ
นางสาวมณฑาทิพย์อายุสี่สิบสี่ปีพี่สาวของผู้เสียชีวิต
เล่าว่านายวัฒนะและเธอมีเรื่องทะเลาะกันมาแล้วหนึ่งครั้ง

เมื่อคืนนี้น้องชายได้ขับรถกระบะมาที่บ้าน

ไม่กล้าเปิดบ้านออกไปดูเพราะเป็นช่วงกลางคืน

และถีบประตูบ้านด้วยความไม่พอใจ
ก่อนที่สามีจะเปิดประตูออกมาแล้วมีปากเสียงกัน
จากนั้นน้องชายวิ่งกลับไปที่รถ
หยิบปืนออกมายิงใส่สามีแต่ไม่ถูก
จากนั้นสามีจึงใช้ปืนลูกซองยิงสวนกลับไปจนเสียชีวิต
สำหรับชนวนเหตุญาติให้ข้อมูลว่า
ก่อนหน้านี้นางสาวมณฑาทิพย์และผู้เสียชีวิต
ทะเลาะกันเรื่องที่ดินจริงแต่ไม่ทราบข้อเท็จจริง
ทราบเพียงว่าก่อนหน้านี้เคยมีคดีทำร้ายร่างกายกัน
เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วระหว่างผู้เสียชีวิตและนางสาวมณฑาทิพย์
โดยญาติของนายวัฒนะได้ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่
ที่สาราไผลล้อมอำเภอเมืองตราด
ส่วนนางสาวสุพัตราพี่สาวของผู้เสียชีวิตอีกคน
บอกว่าที่ดินแปลงนี้มี สามสิบ ไร่
เป็นที่ดินสอปกรก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตเมื่อแปดปีก่อน
ได้แบ่งให้ลูกสามคนซึ่งเธอขอเพียงแค่สามไร่
ส่วนที่เหลือเป็นของนางมณฑาทิพย์สิบกว่าไร่

แต่ยังไม่ได้ทำการรังวัดแบ่งแยกเป็นทางการ
เธอได้ที่ดินอยู่ด้านในสุดไม่มีทางเข้าออก
จึงขอทางเข้าออกจากนางสาวมณฑาทิพย์
แต่ยังตกลงกันไม่ได้ทำให้นายวัฒนะน้องชาย
ต้องไปพูดคุยกับนางสาวมณฑาทิพย์หลายครั้ง
ว่าขอแบ่งทางเข้าให้นางสาวสุพัตราด้วย
เพื่อให้นางสาวสุพัตราได้มีทางเข้าออก
แต่นางสาวมณฑาทิพย์ไม่ยอมแบ่งให้
ทำให้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงหลายครั้ง
กระทั่งล่าสุดนายวัฒนะจะเข้าไปเคลียร์ใจ
หรือพูดคุยเคลียร์ใจปัญหากับนางสาวมณฑาทิพย์
เพราะที่ผ่านมานางสาวมณฑาทิพย์มักจะเอาเรื่องเข้าใจผิด
ของบรรดาพี่น้องไปพูดคุยกับคนอื่น
นายวัฒนะจึงอยากเข้าไปปรับความเข้าใจ
จนถูกพี่เขยยิงเสียชีวิต
ซึ่งปมเหตุครั้งนี้ไม่ได้เป็นการขัดแย้งเรื่องมรดกที่ดิน
เพราะที่ผ่านมานายวัฒนะเคยมาปรับทุกข์และร้องไห้
กับนางสาวสุพัตราบอกว่า
อยากปรับความเข้าใจกับนางสาวมณฑาทิพย์
และมั่นใจว่าไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายนางสาวมณฑาทิพย์อย่างแน่นอน
อดคล้องกับนางสาวสาคอนพี่สาวคนที่๓
เปิดเผยว่าที่ผ่านมานางสาวมณฑาทิพย์เป็นลูกคนเดียว
มีปัญหากับพี่น้องคนอื่นมาตลอด

แต่นายวัฒนะต่างหากที่เป็นคนมาคอยเคลียร์ปัญหา

แม้กระทั่งหลานชายที่เป็นบุตรของนายดำพี่ชายคนโต
นายวัฒนาก็เตรียมจะแบ่งที่ดินให้กับหลาน
ไม่เคยที่จะแย่งที่ดินกับพี่น้องคนใดเลย

แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พร้อมนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตราดแล้ว
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน